สวัสดีครับคุณบุ๊คครับคุณน้ำแข็งครับ

มีคำกล่าวในทางการเมืองว่า
ข่าวลือ คือข่าวจริงที่มาก่อนเวลา
ข่าวลือคือข่าวที่ถูกปฏิเสธ
จนกว่าจะถึงเวลาต้องเปิดเผยออกมา
ฉะนั้นปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้น
ตั้งแต่เมื่อวานและมาเป็นหัวข่าวเช้าวันนี้
มันกำลังจะเป็นปรากฏการณ์ที่ตรงกับที่บอกเมื่อกี้ก็คือว่า
ข่าวลือคือข่าวจริงที่มาก่อนเวลา
ตู่บอกแยกทางป้อมไปพักรอทอสช.
พรรครทสชก็คือพรรครวมไทยสร้างชาติ
ที่คุณภาริพันธ์อภิรพันธ์เสรีรัฐวิภาค
ไปตั้งไว้และเป็นหัวหน้าพรรค

หึงเปิดอกคุยกันแล้ว

แวะเข้าไปบ้านป่ารอยต่อ

มีการเปิดใจและพูดคุยถึงทิศทางการเมืองในอนาคต

ก็ได้มาลาเพื่อไปทำงานการเมือง
ร่วมกับพรรครวมไทยสร้างชาติได้อย่างที่ว่า
แล้วจะมีการเปิดแถลงข่าว

จากวันนี้ไปเนี่ยการเมืองจะโฟกัสไปที่พักพลังประชารัฐ
โฟกัสเพื่อจะหาคำตอบว่า
ระหว่าง พักเก่าพลังประชารัฐกับพรรคใหม่

พักไหนจะได้สอสอ มามากพอที่จะเป็นแกนนำได้มากกว่า

แปรสำคัญ ที่จะทำให้ได้ สอสอมาก สมัยนี้สำคัญที่สุด
คือเอาสอสอเก่าเป็นหลัก โอกาสที่สอสอหน้าใหม่
ผู้สมัครหน้าใหม่จะเข้ามาเนี่ยยากในภาวะการนี้
ยกเว้นปรากฏการณ์เช่นปรากฏการณ์ที่เคยเกิดขึ้นกับพรรคอนาคตใหม่
นั่นอีกเรื่องหนึ่ง แต่บรรดาพรรคเก่าๆด้วยกันเนี่ย
ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยมาจากสสเก่า
ฉะนั้นปฏิบัติการที่เรียกว่าปฏิบัติการตกปลาในบ่อเพื่อน
หรือปฏิบัติการดูดสอสอจากพักคนอื่น
มันจึงเป็นข่าวมาเข้มข้นตลอดเวลาก็เพราะเรื่องนี้
แล้วเมื่อวาน ก็มีรายงานข่าวว่าพอพลเอกประยุทธ์ เดินทางกลับ
พลเอกประวิตร ก็ได้โทรศัพท์เช็คแกนนำแต่ละกลุ่มแต่ละกลุ่มแต่ละกลุ่ม
เพื่อจะตรวจสอบว่า มีใครจะอยู่ใครจะไป
ใครจะอยู่หมายถึงว่าอยู่กับพักพลังประชารัฐต่อ
ใครจะไปก็หมายถึงว่าจะไปกับพลเอกประยุทธ์
ไปอยู่พักรวมไทยสร้างชาติ
ฉะนั้นในช่วงภาวะอย่างนี้เนี่ย
ปัจจัยสำคัญที่สุดอยู่ตรงไหน
สำหรับการตัดสินใจของสอสอ
ต้องตัดสินใจว่าไปอยู่พักไหน

อยู่พักไหนถึงจะได้เป็นผู้แทน
อยู่พักไหนมีโอกาสสอบตกอยู่พักไหนมีโอกาสสอบได้สองพักนี้
โจทย์ก็คือเวลาหาเสียงเนี่ย ระหว่างหาเสียงชู พลเอกประยุทธ์เป็นนายก
กับอีกพักหนึ่งหาเสียงชู พลเอกประวิตรเป็นนายก
ถ้าคนนิยมพลเอกประยุทธ์มากกว่า ผู้ที่สมัครในนามพรรครวมไทยสร้างชาติ
ก็จะได้มีโอกาสมากกว่า แต่ถ้าคนนิยมพลเอกประวิตรมากกว่า
สสที่อยู่พักพลังประชารัฐต่อ ก็จะได้โอกาสกลับเข้ามามากกว่า
หลักการอยู่ตรงนี้ ส่วนหลักการย่อยๆเหตุผลย่อยๆอย่างอื่นเช่นว่า
เออ เรื่องของกระสุนดินดำ เรื่องของการส่งกำลังบำรุง
อยู่ทางไหนมากกว่ากันอันนี้ก็อีกปัจจัยหนึ่ง
แล้วอีกปัจจัยหนึ่ง ที่สำคัญมาก
ก็คืออย่างที่บอกแล้วว่า นั่นแหละอยู่พรรคไหนได้เข้ามามากกว่า
การเมืองในภาวะอย่างนี้ สำหรับพัก ที่เกิดปัญหา
แตกกันภายในอย่างนี้เนี่ย คนที่จะเป็นสสต่อ ก็เหมือนแทงหวย
แทงหวยถูกก็ดีไปแทงหวยผิดก็ผิดเลย
อันนี้ก็เป็นเรื่องของแต่ละคน ถัดมา ต้องดูอะไรอีกครับ
มาต้องดูเรื่องสวครับ
สวเนี่ยคราวที่แล้ว เขาเลือกพลเอกประยุทธ์
พลึบเลยสองร้อยห้าสิบ ตอนโหวตเป็นนายก
ก็เพราะว่าตอนนั้นพลเอกประยุทธ์กับพลเอกประวิทย์เป็นหนึ่งเดียวกัน
สวที่มาจากสายของพลเอกประยุทธ์กับสวที่มาจากสายของพลเอกประวิตร
ผนึกกำลังกันไม่มีปัญหา
แต่จากนี้ไป ถ้าพลเอกประยุทธ์กับพลเอกประวิตรแยกกันคนละพรรค
แล้วสุดท้าย ไม่ว่าพรรคไหนชนะ แล้วมีสสเข้ามามากกว่า
เวลาเสนอชื่อแคนดิเดตนายก ต้องถามว่าสวของอีกฝั่งหนึ่ง
จะยกให้เหมือนเดิมไหม อันนี้ก็เป็นปัญหา
เป็นปัญหาที่จะตามมาในอนาคตถ้าสมมุติว่า
พักใดพักหนึ่ง ได้สอสอมามากพอ
แล้วจับมือกับพันธมิตรเดิม ตั้งรัฐบาล
ก็จะไปเจอปัญหาเรื่องสว
ไม่เหมือนเดิมแล้วครับ สถานการณ์มันเปลี่ยน
นี่คือเรื่องที่ กำลังจะเกิดขึ้น แล้วจากนี้ไปเราจะได้เห็นอะไรครับ
เราจะได้เห็นลีลาท่าทางทางการเมืองที่ชัดเจนขึ้น
ก็ไปตรวจราชการนะครับแต่ว่าแน่นอนในภาวะอย่างนี้
ก็ไปแสดงตัว ในลักษณะที่เป็นเรื่องของการเมืองด้วย
อยู่ดีไม่มีกำหนดการอะไรเลย
เดินทางไปที่บางกะปิไปที่คลองจันทร์ไปที่การเคหะ
ที่นั่นเนี่ยสสพลังประชารัฐเขารออยู่แล้ว
ในบรรยากาศที่เรียกว่าสบายสบาย ถอดเสื้อนอกออกไม่ใส่สูท
บรรยากาศสบายๆ เป็นลีลาการเมืองเลยครับเมื่อวานนี้
ก็เลยมีการตั้งคำถามว่านี่ ไปเพื่อหวังผลทางการเมือง
กับสสพลังประชารัฐ ที่อยู่ในเขตนี้หรือไม่ ก็เป็นคำถาม
ฉะนั้น การเมือง มาถึงวันนี้ นอกจากจะไม่มีมิตรแท้
ไม่มีศัตรูถาวรแล้วเนี่ย
การเมืองยังไม่มีพี่ไม่มีน้องด้วย
การเมืองถ้าผลประโยชน์ไม่ตรงกันความต้องการความปรารถนาไม่ตรงกัน
ก็จะเจออย่างนี้ อันนี้เป็นเรื่องธรรมดา
ในอดีตเนี่ย ผัวเมียนอนอยู่เตียงเดียวกันเนี่ย
ตื่นเช้าขึ้นมาออกจากบ้านไปหาเสียงกันคนละพัก
ด้วยซ้ำไปเอายกตัวอย่างง่ายๆคุณเฉลิมพันธ์ศรีวิกร
กับคุณหญิงศาสิมาศรีวิกร
คุณหญิงศาสิมาอยู่พักกิจสังคม
คุณเฉลิมพันธ์อยู่พรรคชาติอยู่พรรคประชาธิปัตย์
นอนเตียงกันเดียวกันตื่นเช้าขึ้นมาก็ไปหาเสียง

หม่อมราชวงศ์เสนีปราโมทเป็นหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์
หม่อมราชวงศ์คึกฤทธิ์ปราโมทเป็นหัวหน้าพรรคกิจสังคม
โอ้หาเสียงสู้กันดุเดือดพี่กับน้อง
มันเกิดขึ้นได้ทั้งนั้นแหละครับ นับประสาอะไรกับเพียงว่า เป็นทหารที่กอดคอกันเข้ามา
แล้วในอดีต ทหารใหญ่ที่เคยครองอำนาจร่วมกันมา กอดคอเป็นเพื่อนร่วมสาบานกันมา
เป็นพี่เป็นน้องกัน พอถึงจุดหนึ่ง ที่การเมืองเปลี่ยน ทั้งหมดก็เปลี่ยน

เรื่องของพรรคพลังประชารัฐ
จะเป็นที่โฟกัสของข่าว
ระหว่างพี่น้องสองป่อครับ